ก็นำทีมบาสเก็ตบอลทีมหญิงลงฝึกซ้อม
หลังจากครั้งก่อนแพ้จีนทีมแชมป์รอบตัดเชือกสามคะแนน
จบอันดับสามพลาดไปอย่างน่าเสียดายครับ

แล้วก็เรียกความนิยมของบาสกลับมานะคะ
เพราะว่าถ้าเราได้เข้าชิง
เรามีโอกาสที่จะได้ไปชิงแชมป์โลกเลยค่ะ

ที่ประเทศจีนที่เมืองเซียเหมินประเทศจีนนะคะ
ซึ่งเขาเอาไปผู้หญิงแค่ สิบหก ทีมเท่านั้นในในในโลกนะคะ หลังจบการฝึกซ้อมนะครับเจ้าของยิมสนามฝึกซ้อมก็มอบกระเป๋าเป้เดินทางให้กับนักกีฬา แล้วก็คณะเจ้าหน้าที่ทำงานนะครับสองชุดด้วยกันผู้ฝึกสอนในการเดินทางไปแข่งขันครั้งนี้นั้นก็ได้ด้วยนะครับถือเป็นกำลังใจแล้วก็ support ก่อนการเดินทางครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จครับ